เมื่อวานนี้ที่ราชบุรีก็ต้องบอกว่ามีเหตุเกือบจะสลดเกิดขึ้นนะคะ
คือต้องยอมรับว่าสังคมทุกวันนี้ชีวิตมันดำรงอยู่ยากแหละ
ด้วยความแข่งขันต่างนานาบางทีมันก็บีบคั้นจิตใจนะคะ
มีสาวพนักงานโรงเรียนกวดวิชาคนหนึ่งที่จังหวัดราชบุรีค่ะ
เรียนจบมาแล้วเนี่ยแต่รู้สึกว่าตัวเองยังไม่มีการงานที่มั่นคง
ยังไม่สามารถทำให้ครอบครัวภูมิใจได้เครียดจัด
ปีนขึ้นป้ายโฆษณาเลยนะคะแล้วก็ไลฟ์เฟซบุ๊คไปด้วยบอกว่า
ไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมไปดูกัน
ชีวิตหนูไม่มีค่าอะไรไม่มีใครสนใจหนูแล้ว

เจอใคร
คือคนข้างล่างคือพยายามตะโกนร้องห้ามเกลี้ยกล่อม
ทุกอย่างกับวินาทีชีวิตช่วงนี้ที่ที่ผู้หญิงคนนี้เขารู้สึกว่า
ชีวิตเขาไม่เหลือค่าอะไรไม่มีใครเห็นค่า

ใช่ค่ะคือมันปริ่มแบบมันปริ่มมากจริง
เพราะดีนะคะเจ้าหน้าที่ช่วยเธอไว้ได้

คือข้างล่างถ้าคุณผู้ชมสังเกตเห็นอาจจะมืดหน่อยนะ
มีเจ้าหน้าที่ที่เขาเตรียมอุปกรณ์เบาะลมเนี่ย
รอเอาไว้อยู่แล้วถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝัน

เธอเป็นพนักงานโรงเรียนกวดวิชาอายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ

อยู่บนป้ายโฆษณาอาคารพาณิชย์สามชั้นครึ่งคุณ
ที่แยกครัวสวนป่าถนนราษฎรยินดีนะคะ

คุณคิดดูสรรแผ่นป้ายโฆษณาเนี่ยมันไม่ได้หนาเลยนะฐาน
นั่นสิ เออห้อยขาลงมาแล้วก็ไลฟ์ใน เฟซบุ๊ก บ่นบอกว่า
รู้สึกผิดหวังในตัวเองที่ทำให้พ่อแม่ภูมิใจไม่ได้
ไม่มีใครเข้าใจเธอไม่มีค่าไม่มีใครสนใจเธอเลย
คนก็มายืนมุงตำรวจเอ่ยเพื่อนเอ่ย
ครูที่โรงเรียนกวดวิชาก็พยายามบอกใจเย็นใจเย็นอย่าโดดนะอย่าโดด
แต่ทำยังไงเธอก็ไม่ยอมลงมาสักทีค่ะ
จนกระทั่งหนึ่งชั่วโมงผ่านไปก็ยังไม่เป็นผล
เจ้าหน้าที่เลยวางแผนแอบเข้าไปในอาคารเพื่อจะหาทางเข้าชาร์จ
โดยให้เจ้าหน้าที่ด้านล่างเนี่ยพยายามตะโกนปลอบใจ
ตะโกนชวนคุยเพื่อดึงความสนใจ
โอ้โหได้ยินเสียงกรี๊ดใช่ไหมคะ
จังหวะนั้นนี่แหละคือจังหวะที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
ชาร์จแล้วก็รวบตัวเธอดึงกลับเข้าไปในอาคารได้อย่างปลอดภัยค่ะ

คนก็ปรบมือแสดงความยินดีกันใหญ่นะคะ
ที่สุดท้ายแล้วชีวิตของเธอคนนี้ก็ยังดำเนินต่อไปได้
ถามเพื่อนว่าเธอมีเรื่องเครียดอะไรขนาดนี้
เพื่อนบอกว่าคือเธอเนี่ยมักจะบ่นกับเพื่อนนะว่า
เรียนจบมาก็ตั้งสองปีแล้ว
ยังหางานที่มั่นคงไม่ได้เลย
ยังทำให้พ่อแม่ภูมิใจในตัวเองไม่ได้เลย
ก่อนหน้านี้เธอเคยรักษาโรคเครียดมาแล้วด้วยนะคะ
ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเพราะความเครียดนี่แหละ
ก็เลยทำให้ตัดสินใจอยากที่จะคิดสั้นแล้วก็จบชีวิตตัวเอง
ก็รีบพาไปดูอาการแล้วก็ให้นักจิตวิทยาของโรงพยาบาลราชบุรี
พูดคุยเพื่อที่จะสงบสติอารมณ์แล้วก็
ดูถึงแนวทางการรักษาว่าจะช่วยเหลือเยียวยาจิตใจยังไงได้บ้าง
น้องคะเรื่องมันเศร้าแต่เราต้องสู้นะคะ
อย่าลืมว่ามีพ่อแม่ของเราที่รอดูความสำเร็จของเราอยู่
แล้วจะบอกว่าเดี๋ยวนี้คนเครียดเยอะวิธีการอย่างหนึ่งเนี่ย

คุยกับเพื่อนเราได้เห็นได้สบตากันได้กอดได้จับมือให้กำลังใจกัน
ผมว่าถ้าเกิดกลับไปคุยกับพ่อแม่นะโอ้โหกำลังใจจะมาเลย
คือเอาจริงนะถ้าเราเป็นคนดีเป็นคนดีของสังคม
เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่เท่านี้พ่อแม่ก็ภูมิใจแล้ว
อย่าเอาความสำเร็จของคนอื่นมาเปรียบเทียบกับตัวเองว่า

เพิ่งจบสองปีอนาคตอีกไกล